ต่อกันที่เรื่องที่หลายๆคนจับตามองกันมากเลยนะคะหลังจากที่สองนางเอกสาวอดีตวิกหมอชิดอย่างแพนเค้กเขมนิจแล้วก็ใหม่ดาวิกานั้น ไม่จรดปากกาเซ็นสัญญากับบ้านหลังเก่า ค่ะ ค่ะอืม ใช่ แล้วคุณหลังจากที่เขานะคะผันตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระค่ะหลายคนก็เลยจับตามองเลยว่าเขาเนี่ยจะประเดิมผลงานแรกกับผู้จัดคนสวยนัทมีค่ะ
หรือเปล่า ซึ่ง งานนี้นะคะคุณนัทจะบอกว่ายังไงไปชมกันค่ะ อืม ถูกจับตามองตั้งแต่มีข่าวว่าสองนางเอกคนดังวิกหมอชิดแพนเค้กเขมนิจและใหม่ดาวิกาจะไม่ต่อสัญญากับช่องหลากสีและมีแววว่าจะโคจรมาร่วมงานกับผู้จัดคนสวยนัทมีเรียที่เตรียมจอบทละครให้ทั้งคู่ไว้แล้วตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้และเมื่อสองนางเอกสิ้นสุดสัญญากับช่องดังอย่างเป็นทางการผู้จัดคนสวยนัทมีเรียก็ยังคงปากแข็งไม่ขอ
ยด แต่ยอมรับว่าได้มีการพูดคุยกับสองนางเอกบ้าง และอยากให้รอฟังบทสรุป หลังจากที่ได้ข้อตกลงที่ชัดเจนมากกว่านี้ คาดว่าไม่เกินปีหน้าค่ะ ส่วนประเด็นที่นางเอกพันล้านใหม่ดาวิกา มีแววว่าจะไปร่วมงานกับวิกพระรามสี่นั้น เจ้าตัวก็ไม่ซีเรียสค่ะ
ก็นานเจอกันนะคะเจอกันทีนึงนะคะก็จะยังไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบ ติดต่อตลอดเวลานะคะก็คือตามวาระโอกาสค่ะ
คือทุกอย่างมันมีแบบมันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาไงคะหรือว่าอะไรที่ใช่ไม่ไม่ใช่หรืออะไรที่ไม่ใช่มันก็ใช่แล้วก็จะตอบไม่ได้ตอนนี้เพราะว่ามันยังเป็นมันยังเป็นละครปีหน้าไงคะก็คือพูดปีนี้ยังไม่ได้
เหมือนเอ็นเอียงไปทางช่องสามนิดนึง

ว่าเดี๋ยวค่อยรู้ค่อยบอกอีกทีหนึ่งว่าจะยังไง

อีกไม่กี่วันก็ปีหน้าแล้ว

จะมาร่วมงานกับคุณนัทมีเรียกันหรือเปล่านะคะ